นุสามณีเป็นอีกหนึ่งคนนะคะที่เคย
ร่วมช่องกับคุณแตงโมค่ะ
แล้วก็มีความสนิทสนมกันเคยพูดคุยกัน
และเป็นคนบันเทิงอีกหนึ่งคนที่ออกมาแสดงความคิดเห็น
เกี่ยวกับข่าวข่าวนี้ค่อนข้างใช้เอ่อ
และล่าสุดนะคะทีมข่าวของเราก็ไปเจอ
คุณขวัญอุสามณีที่งานไว้อาลัยคุณแตงโม
ก็ไปถามเรื่องเกี่ยวกับคดีนี้
คุณขวัญอุสามณียังคงยืนยันว่า

การที่คุณตังโมจะไปปัสสาวะท้ายเรือและพลัดตกเรือ

เพราะว่าคุณตังโมเป็นดาราไม่กล้าขออภัยนะคะไม่กล้าจะไปเปิดให้คนเห็น
ไม่ว่าไม่ว่ามันจะเป็นกลางคืนก็ตามเนี่ยนะคะ
คุณขวัญอุสามณีเป็นหนึ่งในนักแสดงที่ก่อนหน้านี้
โพสต์ลักษณะเรียกร้องขอความยุติธรรม

เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นคุณขวัญยังคงเชื่อว่าทุกคน
ทั้งเพื่อดารานักแสดงแฟนคลับ
จะช่วยกันสืบหาความจริงให้ได้
แต่ขอให้คนใกล้ชิดร่วมกันให้ข้อมูลอย่าปล่อยผ่าน
จากนี้ขอให้เดินหน้าทำสิ่งที่ถูกต้องค่ะ
จากไปของคุณแตงโมต้องสง่างามมากกว่านี้
ไม่ใช่อ้างว่าปัสสาวะท้ายเรือแล้วพลัดตกเรือจนเสียชีวิต
เพราะเป็นเรื่องที่ไม่สมเหตุสมผล
ผู้หญิงไม่มีใครอยากจะเอาอวัยวะลับของตัวเองไปเปิดให้คนข้างนอกดู
ยิ่งคุณตังโมเป็นดารานักแสดงที่อยู่วงการมานาน
เป็นไปไม่ได้แน่นอนคุณขวัญย้ำแบบนี้ค่ะ
ส่วนเรื่องคุณแม่ของคุณแตงโมที่ขออายัดศพไว้ก่อนเพื่อชนสูตรเพิ่มเติม
บอกว่าไม่ขอแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับเรื่องนี้นะคะ
แต่เชื่อมั่นว่ากระบวนการยุติธรรมของไทยจะสามารถพิสูจน์ความจริงได้
ฟังเสียงคุณขวัญค่ะ ไม่ได้มีความคิดเห็นกับคุณแม่ค่ะ แต่ว่าอยากให้ให้ทุกคนที่มีส่วน ร่วมในการที่สามารถแบบยื้อความยุติธรรมให้พี่โมได้ อยากให้ทุกคนทำหน้าที่ตรงนี้ให้เต็มที่ เพราะว่าอย่างน้องๆแฟนคลับ
คนอื่นเขายังทำให้พี่โมเต็มที่เลยเพราะฉะนั้นคนที่ใกล้ตัวหรือว่าคนที่มีหน้าที่ที่เจอตรงนี้เราก็ต้องต้องรู้จักหน้าที่เขาให้ดี
อะไรที่มันผิดมาไม่เป็นไรแต่ว่าเขาก็ต้องเดินหน้าอะไรที่มันถูกต้อง
ผู้หญิงไม่มีใครที่จะเอา เอาอวัยวะลับของตัวเองไปเปิดให้คนอื่นภายนอกดูหรอกค่ะ

แล้วก็พี่โมไม่ใช่คนเพิ่งเข้ามาเป็นดาราปีสองปี
เป็นร่วมสิบปีมันอยู่ข้างในสายเลือดอยู่แล้ว
ขวัญก็เชื่อว่าผู้หญิงทุกคนสามารถพูดปกป้องได้
เพราะว่าของลับของเราเราห่วง
ก็เห็นด้วยกับสิ่งที่ที่พูดมานะ
คือคุณตังโมเองต้องยอมรับว่าเป็นบุคคลที่รักของเพื่อนๆในวงการบันเทิง ค่ะ